คุณผู้ชมครับการทานมะม่วงเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์ดีเนาะ
มะม่วงเปรี้ยวมันยิ่งทำให้เราไม่ง่วง

แต่บางมะม่วงบางชนิดหาว

เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ถึงคุณประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห
แล้วก็ติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
เอางี้นะผมจะบอกให้ตอนเด็กผมไม่เชื่อนะว่ามันมีจริง

จริงแต่มันมีอยู่จริงนี่ครับ นี่ครับ

เขานิยมใช้มะม่วงหาวมะนาวโหเป็นยาสมุนไพร
สำหรับบรรเทาอาการต่างโดยตั้งชื่อ
ตามพืชที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องพระรถเมรี

เห็นไหมเพราะว่าดิฉันตอนเด็กชอบดูแบบจากวงมาก

เขาบอกว่าผลไม้ชนิดนี้เนี่ยมันมีรสเปรี้ย วจัด เปรี้ยว
ใช่ เปรี้ยวแล้วมันจะอมฝาดนิดนึง จริง
ใช่ครับถ้าคุณง่วงนอน
คุณเอามะม่วงหาวมะนาวโหยัดเข้าปากเลยครับ

เอางี้ละกันมะม่วงหามะนาวโหนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน
และแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งแบบทุกส่วนที่มีเนี่ยนะฮะ
สามารถไปทำเป็นยาได้ คือเขาบอกมันมีสรรพคุณทางยา
ถูกต้องค่ะทำให้เจริญอาหารอืม
เทาอาการท้องผูกท้องเสียลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ
แล้วก็ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน มันมีวิตามิน
เขาบอกว่าบรรเทาอาการอักเสบของแผลได้ด้วยนะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะนิยมกินผลโดยเลือกผลที่กำลังสุกแดงกำเนี่ย
นะฮะเอางี้ล้างให้สะอาดก่อนแล้วยังไงรู้ไหม
ถ้ามันสุกแบบโอเคอร่อยเลยนะแต่ถ้าเอาไปต้มทำเป็นเครื่องดื่ม

ใช่มันจะเปรี้ยวแล้วก็เติมน้ำตาลหน่อยนะ

แบบหวานอมเปรี้ยวบางคนบอกคุณชนะมันหวานตรงไหน
มันมีความหวานอยู่มีความหวานอยู่จริง
คือถ้าไม่หวานคุณเติมน้ำตาลเอาดิ

แล้วดื่มไปรับรองสดชื่นนะครับ
หรือจะดัดแปลงเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหปั่น

เนอะ หรือจะไปทำแบบเป็นวิธีการถนอมอาหารยังไงดี ใช่

แน่กวนก็ได้ เชื่อมก็ได้
แช่ตู้เย็นป๊าบเอาออกมากินปุ๊บโอ้โหคุณผมบอกให้ชื่นอกชื่นใจ
แม่ดิฉันอาจจะทำเป็นกล่องใหญ่แช่อิ่มเอาไว้เพราะว่าบางทีมันออกทีเยอะ

แล้วก็ถนอมอาหารด้วยการทำแช่อิ่มให้มันเปรี้ยวอมหวานเค็ม
แช่อิ่มเอาไว้แล้วเวลาแบบว่าเราอยากทานเราก็จะได้เอาออกมาทาน

ใช่แช่อิ่มทีไรหิวทุกทีเลย

ก็แช่ไว้ไม่ได้กินสักทีไม่ยอมออกมากินก็เลยหิว

กวนประสาท
อันนี้คือสาระที่คุณอยากเล่านะก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะพูดถึง